หนูทำไมเก็บเงินเก็บทองได้มากกว่าพี่อีกล่ะ

ให้ไปดูกันว่าหนูเก็บเงินได้เท่าไหร่ฮะ ตอนแรกคิดว่าเงินหายไปไหนนะครับ หนูเอามาทำรัง มันเอามารวมกันไว้หมดเลยน่ะ ป๊าดไม่ใช่น้อยไม่ใช่เงินแค่วันนั้นวันเดียวเลยมันหายทุกวันเลยดิเงินวันนั้นหายแค่สองพันอันนี้มันมากกว่าสองพัน

หนูที่ว่าก็คือหนูตัวเป็น

เป็นรังรักของน้องหนูของเรา

จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวเลยหรือไงนะครับ

หนูบ้าขโมยเงินไปทำรัง
เมนูคั่วหนูต้องเข้าแล้วล่ะ

หญิงสาวถามว่าเอ๊ะมันหล่นหรือเปล่า

ผู้ชายในคลิปบอกโอ๊ยใครจะไปทำโหลดนะ

นี่แสดงว่ามันขโมยเงินเรา
เพื่อเอามาทำรังนะฮะคอมเมนต์ชาวเน็ตบอกว่า
บางคนบอกหนูค่อนข้างจะมีฐานะนะ
บางคนบอกหนูก็อยากมีอนาคตเหมือนกันนะฮะ

หรือว่าสามีตัวดีเนี่ย
เอามาซ่อนไว้แบบนี้แล้วโทษหนูหรือเปล่า
เจ้าของโพสต์ก็มีอีกคลิปให้ดูนะครับ

บอกว่านี่มีรอยกัดของหนูนะ
ถ้าพี่เอามาซ่อนเองพี่ไม่กัดมันขาดหรอก

คลิปนี้ก็เขียนข้อความบอกว่าต่อจากคลิปที่แล้วครับ
ดีที่หนูกัดไปไม่เยอะกัดไป สองสาม ใบ
ถ้าเห็นช้ากว่านี้มีหวังเละเลยนะฮะ

ก็หลายบาทนะเป็นพันเหมือนกันนะครับ